โอ้โหเป็นเรื่องดีของชาวไทยเราเลยดีกว่า

เสียเจ้าของโรงงานทำตู้ไฟฟ้าที่จังหวัดนนทบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาก็นำเงินไปเข้าตู้เงินฝาก

คนที่เขามาใช้ตู้ต่อก็พบเงิน

หลังจากที่นำเงินสดหนึ่งแสนบาทไปฝากตู้รับเงินฝากเงินสดของธนาคารไทยพาณิชย์
หน้าหมู่บ้านบัวทองเคหะจังหวัดนนทบุรี
ก็ครั้งแรกเนี่ยนำเข้าเครื่องฝากไป แปดหมื่น บาท
ครั้งที่สองนำฝากอีกสองหมื่นบาท

โอ้โหลืมซะอย่างนั้นตอนนั้นก็คงจะรีบนะครับ
ทำให้เงินนั้นยังคงค้างอยู่ในตู้รับฝากเงิน
ต่อมาครับพบว่าเงินไม่เข้าบัญชี
เพราะทราบว่ามีคนที่ใช้ตู้ฝากเงินนำเงินสองหมื่นบาท
ไปให้กับตำรวจตามหาเจ้าของ

เพื่อจะไปขอดูกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานกับทางธนาคาร
เพื่อที่จะรับเงินคืนนั่นเองนะครับ

ก็จะฝากเพิ่มอีกสองหมื่น

มันก็เลย ก็เลยลืมรีบ

ไม่ได้ยืนยัน เนี่ย
เพราะวันนั้นเนี่ยเข้าไป มันไม่ครบสองแสนไง

แต่ก็เครียดนะปาดเหงื่อเลยทีเดียว

นายศักดิ์สิทธิ์นะครับยังฝากขอบคุณพลเมืองดี
รายนี้ก็คือนางสาววิชภาพรรอดมณี
อายุ สี่สิบสอง ปีครับซึ่งเป็นคนที่ใช้บริการตู้รับฝากเงินต่อจากเขา

แต่กลับนำเงินไปส่งคืนเจ้าของแล้วก็ส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่

แล้วแบบนี้เราก็ต้องปรบมือให้นะครับ

แล้วก็ปรบมือให้กับผู้ที่ทำความดีด้วย